กนะคะ อิจฉาจริงๆค่ะสำหรับคิมเบอรี่นะคะ โอ้โห วันเกิดที่ผ่านมา ยี่สิบสอง มกราคม
ฟินไปเลยล่ะค่ะเพราะว่าแฟนของเขาหมากปรินค่ะโอ้โหจัดเค้กให้เซอร์พงเซอร์ไพรส์น่ารัก
เขียนรูปหัวใจที่ไหล่ด้วยโอ้เนี่ยค่ะเค้กเดี๋ยวสักพักไป
แปะนะโอ้ย คือเดี๋ยวนะจะซึ้งอยู่แล้วเชียว ดีใจมากเลยพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สำคัญค่ะเขาไปเที่ยวภูเก็ตกันมานะคะทะเลเดือดเลยค่ะ
เพราะว่าภาพที่เห็นแบบว่าเปลือยลงเปลือยหลังเนี่ยค่ะหมากถ่ายให้
หมากถ่ายให้ไม่รู้ถ่ายเสร็จทำอะไรกันต่อนะคะ

ต่อแล้วก็ท่องเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ อ๋อเหรอ ทาครีมกันแดดให้กัน อุ๊ย
ฟินขนาดนี้หมากจะจัดไปขนาดไหนนะครับ
ฟังทั้งหมดจากหมากปรินที่เจอสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยค่ะ

ฟินมากไปดูเลยค่ะ
เป็นไหมเนี่ย วันเกิด

พี่ที่รู้จักกันเขาก็เตรียมเตอร์ไพรส์ให้อยู่แล้ว
เราก็แค่แบบเตรียมกันนิดหน่อยครับผมที่บ้านน้องเท่านั้นเอง
คลิปที่ลงนั้นก็คือเป็นระหว่างอยู่ในภูเก็ตอะไรอย่างนี้
ก็แกล้งเขาทำเลอะปากอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผมก็ถ่ายเล่นกัน

อันนั้นเป็นเป็นเป็นคำโพสต์ของเราไหมคะว่าตั้งใจอยากจะ

ก็น่ารักดีใครไปทำตามก็ได้นะ
พักผ่อนครับก็มีเวลาว่างตรงกันแค่นั้น
แล้วก็ไปสองวันแล้วก็กลับ
ไม่เป็นไรนะคะแต่งเมื่อไหร่อย่าลืมบอกนะคะ
คู่นี้หวานสุดไปเลยค่ะอิจฉา
ขนาดมีเวลาสองวันนะยังสวีทกันขนาดนี้เลยนะคะ

ขอให้มีแต่ความรักดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ